ตลอดตลาด มาค่ะ
มาค่ะช่วงตลอดตลาดของเรามาแล้วนะจ๊ะ
ได้เวลาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสด
ดูสิว่าวันนี้ราคาของเราจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์นะจ๊ะ
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟอง
ราคายังคงที่นะคะสำหรับเนื้อสัตว
ส่วนราคาของผักค่ะผักกาดขาววันนี้อยู่ที่

ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละห้าสิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสามสิบบาท
ราคาสินค้ายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนจากเมื่อวานนี้
กลับมาอัปเดตกันว่าราคาสินค้าของเราจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ